บรรดาศิลปินไทยค่ะมาร่วมงานนิทัศกาลนะคะที่จัดขึ้นเพื่อ
ค่ะ งานนี้นะคะเป็นการรวบรวมเอาผลงานในหลากหลายด้าน
ของเมืองไทยเลยค่ะที่ทรงคุณค่าในแผ่นดินของรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะ
รวมไปถึงเป็นวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคมด้วยค่ะ
เหล่าคนบันเทิงได้พร้อมใจกันมาร่วมงานสุดยอดศิลปินไทยในรัชกาลที่ เก้า
โดยมีการจัดแสดงนิทรรศการรวมรวบรวมผลงานเพลง ละครภาพยนตร์ที่ทรงคุณค่าในแผ่นดินรัชกาลที่ เก้า นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะเหล่าศิลปินดารามาร่วมงานและร่วมโชว์การแสดงกันมากมายนะคะ
ว่าจะเป็นอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีลูกว่าพิจิกาคิววงฟลัว
รวมไปถึงนักแสดงรุ่นใหญ่ตู่นพลและปริยนุษย์ปานประดับค่ะ
ที่ได้พูดถึงความประทับใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในนักแสดงที่มีผลงานอยู่ในแผ่นดินรัชกาลที่เก้าค่ะ
สิ่งที่ดีใจและภูมิใจที่สุดก็คือว่าตัวเองเล่นละครเรื่องแรกเนี่ย
กนกลายโบตันกับพี่ตู่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเก้าสิบเก้าเรื่อง
แล้วเล่นละครเรื่องสุดท้ายเพลงของพ่อก็เป็นหนึ่งในเก้าสิบเก้าเรื่องดีใจมาก
คงจะ อึ้ง นะครับเพราะว่า รักท่าน
อยากจะอยากจะบอกกับพระองค์ท่านว่าเรา ตัวผมเองเป็นแค่ประชาชนคนหนึ่งของประเทศไทย
แต่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านทุกด้านเลย
รู้สึก ประทับใจแล้วก็ยังมีความรักเต็มหัวใจให้กับพระองค์ท่านครับ ค่ะประชาชนคนไทยทุกคนยังคงน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิ